เอาเรื่องเกี่ยวกับตำรวจอีกสักเรื่องหนึ่งแล้วกันค่ะ
ดาบตำรวจนายนี้ขับฟอร์จูเนอร์เข้ามา
กำลังจะเข้าเมืองอุดรธานี
คืออาจจะเกิดการหลับในนะคุณผู้ชม
ก็เลยทำให้รถเสียหลักไปตกร่องกลางถนน
แล้วก็ไปชนเสาต่อหม้อสะพานลอย
จนดาบตำรวจนายนี้เสียชีวิตนะคุณผู้ชมสภาพ

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงสักประมาณสองทุ่มครึ่ง
เมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจสพนสูงเนี่ย
ได้รับแจ้งเหตุว่ารถฟอร์จูเนอร์สีขาวคันนี้
ทะเบียนยยักษ์ททงสามห้าสี่หนึ่งกรุงเทพมหานคร
แล้วดูสภาพสิคะโอ้โหมันพังยับเยินเลย
รถฟอร์จูเนอร์ไปตกร่องกลางถนน
แล้วก็ไปชนกับเสาต่อหม้อสะพานลอย
ข้ามถนนมิตรภาพอุดรธานีขอนแก่น
บ้านชัยพรที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ฝั่งตรงนั้นที่เกิดอุบัติเหตุมันเป็นฝั่งขาเข้าตัวเมืองอุดร
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งเหตุก็ลงไปตรวจสอบ
ตอนแรกก็ไปเจอคนเจ็บติดอยู่ข้างในนะ
คือดาบตำรวจเลอสันอำมาตเสนาอายุ สามสิบแปด ปี
ซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่กองกำกับการสาม
กองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสอง
สภาพตอนนั้นคือโดนอัดก๊อปปี้ค่ะ
ติดอยู่กับพวงมาลัยอยู่ในรถเนี่ย

เจ้าหน้าที่เนี่ยอันดับแรกต้องยกรถขึ้นมาบนถนนก่อน

หลังจากนั้นก็ต้องพยายามช่วยเหลือคนเจ็บ

ด้วยการใช้เครื่องตัดทาง
ตัดชิ้นส่วนต่างอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
ถึงจะนำร่างดาบตำรวจออกมาได้
แต่ปรากฏว่าพอออกมาวัดชีพจรดู

ก็พบว่าคอหักหน้าอกยุบ
ตำรวจที่เข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุเนี่ย

ซึ่งหลังจากที่มีการนำร่างออกมาจากรถแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ได้ส่งมอบศพให้กับเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
นำไปเก็บที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
โดยจากการสอบถามพันธุ์ตำรวจตรี
ณพลวงพุทธสารวัตรสอบ

บอกว่าจากการสอบถามไปยังต้นสังกัด
กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ย
ก็ทราบว่าดาบตำรวจเลอสันได้ขับรถ

คือขับมาคนเดียวกำลังจะกลับบ้านค่ะ
แต่น่าจะเกิดการหลับในทำให้รถเนี่ย
เสียหลักตกร่องกลางถนนหลังจากนั้นรถก็ไปพุ่งชน
เสาต่อหม้อสะพานลอยจนเสียชีวิตนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ย
อยู่ระหว่างการตรวจสอบหาภาพจากกล้องวงจรปิด
ในบริเวณใกล้เคียงเพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ
ที่แท้จริงต่อไปค่ะ ครับ